กว่าจะแบบประสบความสำเร็จครบทุกมิติเนี่ยลำบากนะ
ปัจจัยสำคัญก็คือผู้จัดละครค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐมีสกรูปเด็ดค่ะ
ผู้จัดละครมือทองยุคทีวีดิจิทัล
ทำละครเรื่องไหนก็ปังก็ฟาดทุกเรื่องเลยค่ะ

แม่ดิฉันเองค่ะ พี่ชอตค่ะ เรียกแม่เพราะว่าอยากเล่นละครกับเขาค่ะนี่นะคะ เป็นแม่ทัพของค่ายเชนสองห้าหกหนึ่งค่ะ ใครคะ สุดยอดเลย
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้พี่ชอตเป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกที่นะคะ
แล้วก็มีละครปังๆทั้งนั้นค่ะเพียงไม่กี่ปีนะคะพี่ฉอดก็ฝากฝีไม้ลายมือสร้างปรากฏการณ์ละครฟีเวอร์ได้หลายเรื่องทีเดียวเลยค่ะ
อย่างที่เพิ่งจบไปกระเช้าสีดาใครไม่ดูบ้างถล่มทลายคุณผู้ชมกระแสดีมากนะคะ
แล้วก็ส่งให้คุณก๊อตจิรายุแล้วก็กรีนอัศรพรเนี่ยพูดตรงกลับมาฮอตอีกครั้งหนึ่ง
แท่นเป็นซุปตาแถวหน้าค่ะย้อนกลับไปอีกนิดนึงหลงไฟได้ดูไหมเรื่องนี้โอ้โห
อีกเรื่องหนึ่งใบเฟิร์นก็เล่นนะคะใบไม้ที่ปิดปิวใบเฟิร์นพิมชนกคุณผู้ชม
พูดตรงเลยใบเฟิร์นดังเพราะว่าพี่ชอตนี่แหละ จริง คือแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากจริง ๆนะคะ ได้รับเสียงชื่นชมมาก
แถมปีหน้าค่ะเห็นบอกว่ามีละครอีกหลายเรื่องคุณผู้ชมจับตามองไว้เลยนะคะ

ขอละครสักสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเรื่อง
เอาเรื่องเดียวก่อนเอาเรื่องเดียวก่อน

เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมนะ
พี่แอนนะได้รับความน่าสนใจทุกทีเลย

อกเกือบหักแอบรักคุณสามี

โกยกระแสระหว่างการออกอากาศไปแบบ

เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ลิขิตรักตอนนี้ก็กำลังรีรันกันอยู่

เชื่อว่าหลายท่านกำลังดูกันอยู่เหมือนกันนะปังทุกเรื่องค่ะ

ปีหน้าเนี่ยละครคือเธอเนี่ยนะคะแสดงโดยมาริโอและยายา
คุณภายใต้การดูแลของผู้จัดแอนทองประสม

มาตามดูกันได้ปีหน้านะคะได้ติดตามแน่นอน
ละมุน เห็นภาพแค่นี้ก็อยากดูแล้วเนาะนะคะคุณผู้ชมค่ะไปฝั่งวิกหมอชิดกันบ้าง
ก็ขอยกให้สาวเก่งคนนี้เลยละกันพี่สาวคุณแจ๊กกะลีนเลย
คุณหนิงปณิตา คุณหนิงปณิตาค่ะบอกเลยว่าผลงานละครภายใต้การดูแลของพี่หนิงเนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ
แต่ละเรื่องที่ผ่านมาโอ้โหบอกเลยว่าขึ้นหิ้งทั้งนั้น
อย่างละครเรื่องโซ่เวรีเป็นยังไงได้ดูกันนะป่ะ

ปั๊วปะนะคะบอกเลยว่าประทับใจนะคะแฟนละครไปเลยกว่า
เรตติ้งแล้วก็กระแสแถมยังแจ้งเกิดให้กับคุณเข้มหัสวีแล้วก็น้องมุกดาด้วย
โด่งดังมากเลยเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดนะคะ
แล้วก็มีงานต่างเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วย

บอกเลยว่าแซ่บจัดจ้านมากได้รับคำชมในด้านของโปรดักชั่นค่ะ
แล้วก็ความเข้มข้นของเนื้อหาที่เต็มนะบอกเลยว่าสำคัญมาก
เป็นที่จับตาในการสร้างละครอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็มีละครอีกหลากหลายเรื่อง
รอบที่แล้วที่ไปถ้ำนาคีนาคานี้ก็ไปขอเรื่องละครเลย
แล้วมันจริงนะละครปังทุกเรื่องทั้งที่ตอนแรกก็คือแบบยังไง
ตอนแรกที่เรื่องเข้มโซเวรีเอาพูดตรงเข้มยังไม่ดังไง
ก็บอกหนิงจะได้ไหมเนี่ยสรุปละครออนดังปั๊บเลย
ละครก็ดังพระนางก็ดังเป็นพลุแตกกันแบบนี้นะคะ
สุดยอดจริงเลยนะคะคุณผู้ชมเอามาพูด